กลับมาติดตามสถานการณ์โควิดสิบเก้าในบ้านเรากันหน่อยนะครับ
วันนี้ก็ต้องลุ้นเรื่องของตัวเลขซะหน่อย
ผมว่าน่าจะทะลุ

สองร้อย นะครับเพราะว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อ

แถลงออกมาในช่วงเย็นก็ร้อยกว่าเหมือนกัน
คือตอนนี้กำลังแถลงอยู่เดี๋ยวอีกสักครู่นึงแถลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว

ใช่นะครับก็ต้องดูตัวเลขของทางสมุทรสาครเป็นหลักเหมือนกัน
ตอนนี้มีคุณหมอมีอาจารย์หมอจากจุฬา
แล้วแบ่งออกเป็นสายแบ่งออกเป็นกลุ่มต่างดังนี้นะฮะ

การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ก็ได้มีการแถลงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม

ก็พูดถึงทั้งทั่วโลกมีสถานการณ์โควิดเป็นอย่างไร
แล้วก็เจาะลึกที่บ้านเราโดยเฉพาะกรณีของดีเจมะตูม
คุณเตชินพลอยเพชรดีเจและพิธีกรชื่อดัง
โดยอธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยว่าเป็นกลุ่มติดเชื้อกลุ่มใหญ่ที่ซับซ้อน

กลุ่มนี้สอบสวนโรคพบว่าเริ่มจากสถานบันเทิงในจังหวัดเชียงใหม่
โดยสถานบันเทิงแห่งดังกล่าวไม่มีการเว้นระยะห่าง
ก็คือในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ามกราคมช่วงเขาดาวน์ปีใหม่
แล้วก็มีผู้ติดเชื้อในสารบันเทิงแห่งนี้ที่เชียงใหม่ตามข่าวที่ปรากฏ
ผู้ติดเชื้อรายแรกเป็นชายวัย สามสิบสาม ปี ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า มกราคม
ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งนี้กลับจากสถานบันเทิงไม่มีอาการ
ทำให้งานในวันนั้นแหละครับเกิดการแพร่กระจายเชื้อ

แล้วก็ตัวของผู้ป่วยรายแรกเนี่ยสามสิบสามปีเนี่ย
คือตอนไปงานวันเกิดวันที่เก้ามกราคม

รู้ตัวเองป่วยเริ่มป่วยคือวันที่ สิบหก มกราคมแล้ว
ทีนี้เขาก็เลยถูกจับตามองไปที่วันที่เก้ามกราคม
ที่เดินทางไปที่งานวันเกิดของดีเจมะตูมนะครับ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าจากการสอบสวนโรค
ต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้อธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผย
ร่วมงานปาร์ตี้ของดีเจมะตูมด้วยเช่นกัน
แล้วก็มีการเดินทางไปงานเลี้ยงอีกหนึ่งงาน
มันก็จะกลายเป็นทั้งหมดมีสามกลุ่ม
แต่มีความเชื่อมโยงกับงานเลี้ยงหรืองานปาร์ตี้สองงาน
โรงแรมสองแห่งนี่สามกลุ่มแบบนี้
กลุ่มที่หนึ่งก็คือสารบันเทิงเชียงใหม่
กลุ่มที่สองนะครับก็ปาร์ตี้วันเกิดมะตูม
ก็เลยเป็นสามกลุ่มสามสายแบบนี้นะครับ
คุณหมอยังย้ำว่าจุดที่มีความเสี่ยง
คือสถานที่ที่แออัดถ่ายเทไม่สะดวก
คนมาร่วมกิจกรรมไม่ใส่หน้ากากอนามัย
เมื่อมาร่วมรับประทานอาหารเป่าเค้กวันเกิดร่วมกัน
มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลสูบบุรี

เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาด

เพราะว่าการแค่ตะโกนเสียงดัง
ดังดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์ตะโกนร้องเพลงอันนี้ก็มีโอกาสแล้ว
คืออธิบดีบอกว่าโดยเฉพาะงานเลี้ยงสังสรรค์
หมู่คนที่รู้จักกันนี่แหละอาจจะเป็นตัวดีเลย
เพราะเราไว้ใจกันเราใกล้ชิดกันในงานเนี่ยนะฮะ

อันนี้สำหรับกรณีของดีเจมะตูม
อธิบดีกรมควบคุมโรคยังบอกอีกนะครับว่า
กรณีของดีเจมะตูมยังต้องสอบสวนโรค
ว่าคนอื่นติดมาจากไหนอย่างไร
ซึ่งตอนนี้เท่าที่มีการสอบสวนโรคนะฮะ
แล้วก็พบว่าในกลุ่มของผู้ติดเชื้อทั้งสิบเก้าคน
ก็มีพนักงานสายการบินวัย ยี่สิบหก ปีด้วย
นักร้องนักแสดงชายวัย ยี่สิบห้า ปี
แล้วก็มีตำรวจวัยสามสิบสี่ปี

แล้วก็มีนายหน้าอสังหาบริมทรัพย์
แล้วก็มีสไตลิสต์หญิงวัยสามสิบสี่ปี
ก็ทำเป็นผังเป็นชาร์จให้เราได้เห็นกันเลยนะ
ว่าสายไหนสายไหนเกิดขึ้นที่ปาร์ตี้
ในกลุ่มไหนโรงแรมไหนนะครับ
ก็ต้องจับตามองกรณีนี้ต่อนะครับ

นี่ค่ะเป็นโพสต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยนะคะ
บอกว่าเรียนทุกท่านผมขอชี้แจงในเบื้องต้นดังนี้ครับ
ผมไม่ได้เดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่นานมากแล้ว
แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าข้อมูลทั้งหมด
ตั้งแต่วันแรกที่พบเชื้อ
และผมไม่เคยแก้ตัวหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลใดเลยครับ
ขอบคุณครับสกรกฎแล้วก็ลงวันที่นะคะ
สองประเด็นสำคัญแล้วฮะไม่ได้เดินทางไปเชียงใหม่มานานแล้ว
อันนี้กลายเป็นประเด็นว่าทำไมข้อมูลจากการแถลงออกมาของอธิบดี
บอกว่าไปร่วมงานวันเกิดนะครับแต่ว่าเจ้าตัวบอกไม่ได้ไปร่วมงานวันเกิด
ทีนี้เดี๋ยวมันจะเกิดไทม์ไลน์ที่สับสนหรือผิดพลาดอะไรหรือเปล่า
ก็คงต้องมีการออกมาชี้แจงกันต่อนะครับ
คุณหมอท่านหนึ่งเป็นอาจารย์หมอจากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
นั่นก็คือนายแพทย์ธีระวรธนารัฐจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ชัดเจนไม่ต้องสงสัยคุณหมอบอกแบบนี้
ดังนั้นต้องระวังป้องกันตัวอย่างเคร่งครัด
ไม่ว่าจะนัดเพื่อนกินดื่มสังสรรค์วันเกิดงานอะไรก็ตามนะฮะ
รวมถึงสารที่ทำงานก็ต้องระมัดระวัง
กินอาหารด้วยกันกับเพื่อนร่วมงานก็ต้องระมัดระวัง
การแพร่โรคภายในครอบครัวอันนี้น่าสนใจ
สถานการณ์จริงน่าจะยังคงมีคนติดเชื้อ
โดยที่ไม่รู้ตัวอีกไม่น้อยเลยนะฮะ
นี่คุณหมอก็มีการโพสต์ออกมานะครับ
ข้อความที่เหมือนเป็นการเตือน
ให้เราต้องระมัดระวังเรื่องของงานปาร์ตี้งานสังสรรค์อะไรต่างด้วยนะฮะ